ก็เป็นข่าวใหญ่วงการบันเทิงแล้วครับคุณณเดชน์คุกิมิยะนะครับ
สวมแหวนขอคุณยาย่าแต่งงานท่ามกลางนะครับโอ้โหอบอุ่นโรแมนติกที่อิตาลีครับ
นี่ฮะเมื่อวานเราได้เห็นไปบ้างแล้วในที่สุดนะครับ
แฟนคลับก็รอคอยนะครับคบหากันมาสิบสองปี
เมื่อวานนี้ทั้งคู่โพสต์ภาพนะครับและประกาศข่าวดีว่าคุณณเดชน์ขอคุณยาย่าแต่งงานแล้วนะครับ
แล้วก็โชว์แหวนที่นิ้วนางข้างซ้ายโอ้โหสิบสองกระหลัดเม็ดเบอร์โร่เลยครับ
คุณณเดชน์นะครับยังเขียนแคปชั่นว่านะครับ
ผมคือผู้ชายที่มีความสุขที่สุดเพราะผมโชคดีที่สุดที่มีผู้หญิงคนนี้อยู่ในชีวิต
การเดินทางครั้งใหม่เริ่มต้นแล้ว และผมโคตรตื่นเต้นเลย
งานนี้มีคุณหมากปรินนะครับคุณคิมเบอร์รี่พร้อมด้วยคุณป๊อกมากกี้
ไปร่วมเป็นศักดิ์ขีพยานซึ่งความเป็นจริงแล้วนะครับ
ไม่ได้เพิ่งมาขอกันเมื่อวานหรอกแต่น่าจะขอกันไปแล้วตั้งแต่วันที่หนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมา
แต่เพิ่งจะมีโอกาสโพสต์แจ้งข่าวดีกับทุกคนครับ
แล้วหลังจากนี้ล่ะ หลังจากนี้ที่โพสต์ไปแล้วเนี่ยครับคุณแม่ของคุณยาย่าก็โพสต์แสดงความยินดีกับลูกๆทั้งสองคนด้วยนะครับ
ส่วนกระแสฮือฮานะครับหลังจากแฟนคลับไปพบว่าแหวนเพชรที่ใช้ขอแต่งงานในครั้งนี้เป็นแหวนเพชรสิบสองกะรัตก็เท่ากับความรักสิบสองปีนะครับ
ซึ่งเพชรน้ำงามบริสุทธิ์ราคาคาดว่าไม่ต่ำกว่า ไม่ต่ำกว่า สิบ ล้านบาทแน่นอนครับคุณผู้ชมครับวงนี้
อินสตราแกรมของนะครับโอริ เวลเชลเลอร์นะครับเป็นดีไซเนอร์ผู้ออกแบบแหวนเพชรนะครับ
มีรูปคุณณเดชน์ด้วยนะครับอยู่ในวันดังกล่าว จนหลายคนคาดว่าโอ้โหจริงๆแล้ว
คุณณเดชน์น่าจะสั่งทำตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แล้วหรือเปล่า นะครับจริงเท็จประการใดเดี๋ยวรอทั้งคู่ออกมาเฉลย
แต่ที่แน่นะครับก็ทุกคนแหละยินดีกับความรักของทั้งคู่ครับ
อยากได้ยินเขาให้สัมภาษณ์เนอะอยากรู้เขาจะเล่าให้ฟังว่ายังไงบ้างอยากรู้ไปทุกเรื่องเลยนะคะ